ถ้ากลับตัวได้ถ้าเปลี่ยนเส้นทางชีวิตได้รีบเปลี่ยนดีกว่า
เพราะวัยรุ่นอายุสักสิบสี่ปี ถึงสิบแปดปี สิบสี่
ยกขยงกันไปเลยนะคุณผู้ชมฮะ จะไปเอาเรื่องคู่อริ ค่ะ
ตะโกนท้าทายอยู่หน้าบ้านแต่คู่อริไม่ออกมาแล้วทำยังไงอะ
พังข้าวของคนอื่นเขา
เองแม่แก้วอะ มา มา Thằng thằng thằng.

ไปเจอคนเล่นใส่รถก็ยังดี ครับ

อายุสักสิบสี่ถึงสิบแปดปียกขยงกันมายี่สิบคน
คุณผู้ชมมานั่งท้ายกระบะมาเลยนะแล้วบางส่วนก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาสมทบด้วย
อาวุธครบมือครับบุกเข้ามาทุบพังรถแล้วก็คว่างปลาสิ่งของ
ใส่บ้านเจ้าของกล้องนี่แหละแล้วก็ตะโกนท้าทายให้คู่อริเนี่ย
ออกมาเจอหน่อยแต่คู่อริไม่ออกมาครับ
เหตุเกิดเช้ามืดเมื่อวานนี้ครับพอพวกเขาก่อเหตุจนหนำใจ
ทำร้ายมอเตอร์ไซค์จนหนำใจแล้ว ก็ขึ้นรถหนีกันไป ค่ะ
เจ้าของบ้านอย่างคุณบัวลาอายุหกสิบปีพร้อมด้วยนายวัชระ
ซึ่งเป็นในช่างโยธาอบตหนองกุงอำเภอเมืองกาลสินเนี่ย
ก็เอาหลักฐานพวกนี้แหละที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่เนี่ย
พร้อมๆกับพวกเราเนี่ย เอาไปแจ้งความครับ ครับ
แจ้งความกับโรงพักษ์สพเมืองกาลสิน
ให้ดำเนินคดีกับไอ้ทั้งหมดนี่แหละยี่สิบคนนี้
ฐานทำลายทรัพย์สินบุกรุกและทำร้ายร่างกายครับ
แม่ใครต้องรับผิดชอบล่ะก็พ่อแม่สิ
เนี่ยเดือดร้อนถึงพ่อแม่เจ้าของบ้านครับ
อย่างคุณบัวลาให้การว่าวันที่หกสิงหาคม
หลานชายกับเพื่อนนักเรียนมสองอะโดนวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ
กลุ่มที่มากันในกระบะเนี่ยนะทำร้ายจนบาดเจ็บไปสามคน
ก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็พักฟื้นอยู่ที่บ้าน
กระทั่งเมื่อวานนี้กลุ่มวัยรุ่นคู่หรี่ยังไม่จบไงคุณผู้
ยกขยงมามายามวิการด้วย
บุกเข้ามาในบ้านจะลากหลานไปทำร้ายซ้ำอีก

ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยคุณบัวลาบอกครอบครัว
ฉันมันจะไม่ปลอดภัยเอานะตำรวจช่วยหน่อยช่วยพี่หน่อย
อยากให้เพื่อนตามมาให้แม่เดี๋ยว
เพิ่น อันตามมาให้แม่เดี๋ยว จ้ะจับมา ไปจับมา
นอกจากคุณป้าบัวลาแล้วเนี่ยอย่างที่บอกไปคือ
มีนายวัชระซึ่งเป็นนาย ช่างโยธาอบต. บัดที่ลูก หลาน สอน

แล้วก็คุณวัชนะแกเป็นลุงของ

คนเนี่ยนะบอกว่า พฤติกรรมของกลุ่มที่ก่อเหตุมัน อุกอาจเกินไป แต่เหตุการณ์นี้บ่ แม่นว่า จะมีแต่คืนนี้ คืนเดียว
นี่ถึงขนาดจะมาทำลายบ้านคนอื่นเลยเหรอ
จะมาลากตัวคนในบ้านไปทำร้ายเลยเหรอ
อย่างไรก็ตามครับทราบว่ากลุ่มก่อเหตุเนี่ยเป็นวัยรุ่นต่างถิ่นนะ
เป็นเด็กหมู่บ้านข้างเคียงห่างกันสักสี่กิโลเมตร
แล้วในคลิปก็ดูน่าจะเห็น ชัดอยู่เหมือนกัน สาม คน ก็ถือว่ายังไงพวกอะไรพวกที่ต้อ ค่ะ
วิงวอนตำรวจให้เร่งไปตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ไม่อย่างนั้นป้าบัวลาแกจะอยู่บ้านยังไงล่ะครับ